แหมถ้าเราถูกแล้วลอตเตอรี่เราหาไม่เจอ
แต่เรารู้ว่าเราถูกรางวัลทำยังไงดี
โอ้โหขั้นแรกทำใจก่อน

มีการประกาศรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ปรากฏว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเข้าไปแจ้งความที่โรงพักเลย
ผู้ชายคนนี้ก็คือคุณสมภพคงสกุลอายุห้าสิบปี
ชาวตำบลเนินพระจังหวัดระยอง
ทำงานอยู่โรงไฟฟ้าโกนิคมอุตสาหกรรมมาบตะพุธนะครับ
ก็เดินทางเข้าแจ้งความกับตำรวจภูทรเมืองระยอง
บอกว่าเมื่อวันที่สิบห้ากันยายน
เวลาประมาณห้าโมงเย็นไปนั่งร้านกาแฟแห่งหนึ่งที่หาดสุชาดา
ก็มีรถจักรยานปั่นมาเลขขายลอตเตอรี่

ใบที่หมายเลข สาม สี่ ศูนย์ สาม แปด แปด เนี่ยเขาจำได้แม่น
เพราะเขาถ่ายรูปไว้นี่คือใบหนึ่งนะ

ใบหลังไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่
แต่ใบแรกนี่แหละครับมันคือรางวัลที่หนึ่ง

เขาก็รีบถ่ายรูปสลากทั้งสามใบเอาไว้
แล้วก็เก็บสลากไว้ในกระเป๋ากางเกงด้านหลังขวาเขาจำได้
ก่อนที่เขาจะส่งรูปสลากกินแบ่งที่เขาถ่ายไว้เนี่ย
ใบที่เขาซื้อส่งไปให้เมียครับ
เมียไหนคะ เมียน้อยฮะ เอาไปให้เมียน้อยหน่อยให้เมียน้อยดูว่าเนี่ยซื้อสลากไว้สามใบนะเผื่อถูกนะก็อย่างงุ้นอย่างนี้กัน เออ คุณพอส่งไลน์เสร็จแล้วเขาก็รอบ
คอบนะคือลบแชทไลน์เพราะว่ากลัวเมียใหญ่เมียหลวงรู้
ใช่เพราะว่าไม่ได้ส่งให้เมียหลวงดู
ส่งให้แค่เมียน้อยดูนี่เขาก็ยอมรับมาแบบนี้นะครับ
แต่ว่าพอวันต่อมาหลังการออกรางวัล
คือหลังสี่โมงเย็นไปแล้ว

นี่มันหมายเลขที่ผมซื้อนี่นะ
ผมต้องถูกรางวัลที่หนึ่งสี่หนึ่งใบหกล้านบาท
ปรากฏว่าผมไปหาลอตเตอรี่ทั้งสามใบเลยนะ

ก็เอาหลักฐานเท่าที่มีมาให้ตำรวจดูนะครับ
เวลาท่านซื้อเสร็จแล้วท่านก็ส่งไปให้ ผู้หญิงที่อยู่ไทยใหญ่
คือว่าไทยใหญ่ใช่ไหม แล้วก็ลบเลย ใช่ครับใช่ แล้วก็
มันก็ยังอยู่ในไลน์ที่เราเคยส่ง

ไม่ไม่ที่ท่านพอส่งให้เขาเสร็จไปแล้วเนี่ยเขาได้รับแล้ว
แล้วสักพักท่านก็ลบไลน์ทิ้งใช่ไหมครับ?

สักพักหนึ่งผมก็ลบทิ้ง
กลัวว่า เข้าใจเข้าใจเขากลัวว่ากลัวกลัวว่าเมียหลวงจะรู้นะ

เพราะว่าเมื่อกี้ผู้สิทธิ์ข่าวถามว่าแล้วกลัวเมียหลวงรู้ไหม

ออกข่าวแล้วนะครับแต่ทีนี้แหละฮะตำรวจก็กุมขมับอยู่เหมือนกันนะ

ทำยังไงดีกับคุณสมภพทำไงดี

ตำรวจบอกว่าสมภพลองกลับไปหาดูนะ
ว่าตอนซื้อเสร็จใส่กระเป๋าเสร็จ
แล้วเดินไปไหนมาไหนบ้างเอาไปซ่อนไว้ใต้หมอนหรือยังไงบ้าง
หรือว่าภรรยาหลวงรู้แล้วเก็บไปหรือว่ายังไง
คือให้ไปดูกางเกงตัวที่ใส่ว่าซักตากไปแล้ว

ตำรวจบอกไปหาให้ดีๆก่อน ว่าลอตเตอรี่หายที่ไหนกันแน่ถ้าหากพบแล้วก็มาขอแจ้งถอนแจ้งความได้ ค่ะ

พี่สมภพก็เลยเกาหัวแก่ๆเหมือนกันอ้าวพี่ตำรวจถ้าผมเจอนะผมไม่มาแจ้งความแล้วล่ะ
เครียดแทนคุณสมภพขนาดไม่ได้เป็นญาติยังเครียดเลย
แต่ก็มีคำถามนะตกลงแล้วพี่สมภพถูกจริงหรือไม่จริง

ต้องว่ากันไปเรื่องของสลากกินแบ่งรัฐบาลเรื่องของลอตเตอรี่อะไรบางทีมันอยู่กับดวงด้วย